คนสู้ชีวิตวันนี้นะครับจะพาไปรู้จักกับคุณยายประสินหญิงชราหัวใจแกร่งนะครับ
ที่ออกขายข้าวต้มมัดและขนมเทียนเพื่อหาเงินแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยมาดูแลสามีที่ป่วยเป็นมะเร็ง
เรื่องราวของเธอเป็นอย่างไรติดตามเลยในคนสู้ชีวิต
เกิดเป็นคนคิดว่ามันคงไม่ตายดิ้นรนเรื่อยไป

ก็อยู่กับตาสองคนลูกเขาก็มาดูมั่งอะไรมั่งเขาทำงานเขาจะมาอยู่กับเราไม่ได้หรอก
เราทำกิน ตอนนี้คุณคุณตาป่วยเป็นอะไรครับ มัน
ก็ไม่ดีขากระเป๋ข้างป่วยก็เลยทำอะไรไม่ได้เลย
กรรมพันธุ์เขามะเร็งทุกคน
ก็ต้องทำใจอะแต่นี่ยิ่งหนักกันเลย
เมื่อเช้ามืดนี่โอ้ยทำขนมก็ทำถ่ายท้องก็ถ่าย

ทีตีหนึ่งตีสองเรียกแล้วแกปวดท้อง

อย่างง่ายก็ลำบากเลยนะลำบากก็ต้องทน

ถ้ายายไม่ทำตะก้นก็แย่ก็ต้องทำ

อยู่ไปอย่างนี้แหละ ตัวให้นะเช็ดหน้าเช็ดตา

ขายถึงทุ่มฝ่าสองทุ่มฝ่า

เช้าก็ตีห้าออกตีสี่ตื่นแล้ว
เตรียมรถเตรียมของแล้ว
ตาก็ชอบตามันขายดีไม่พอ
ขายไม่ดีเลยเราว่าอย่างนี้
บอกตาเขาอย่าถามไปเราไม่ได้เยอะแล้ว

แต่วันนี้ขายไม่ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้มันต้องขายดีอะ

แล้วอย่างเงี้ยคุณยายเคยเจอแบบโดนโกงหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม โอ้ย บ่อย ซื้อไปเลยนะไว้ก่อนนี้ยาย

บอกเย็นมาให้แต่ไม่ได้มาเงียบจ่อยเลย
คิดแต่ว่าสู้เลยไปต้องสู้

เกิดเป็นคนคิดว่ามันคงไปตายดิ้นลนเลยไป
ถ้าเราไปคิดอย่างนั้นถ้าคนรัก
คนต่างก็จะทำไง
อย่าไปท้อแท้ลูกต้องสู้สู้ไปมันจะดีเอง
อะไรนะมันสู้เราไม่ได้หรอกความดีความสู้มันชนะ
ยายแกคิดอย่างนี้นะความดีความสู้มันจะทำให้ชนะสักวันหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมครับไปให้กำลังใจคุณป้าแกได้นะคุณผู้ชมนะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยแกจะไปขายข้าวต้มมัดแล้วก็ขนมเทียนเนี่ย
อยู่แถวซอยเทศบาลบางปูเก้าสิบเจ็ดคนแถวนั้นเขาเรียกว่าซอยถั่วงอก

แกไม่มีเบอร์โทรแกไม่มีโทรศัพท์มือถือ
เพราะฉะนั้นจำจุดที่ขายเอาไว้ให้ได้นะคะ

สังเกตก็คือจะขายอยู่ตรงข้ามมินิบิ๊กซีแถวนั้น
ก็คือคุณยายจะใส่รถเข็นขายอยู่ตามภาพที่เห็นนะคะ
ถ้าเจอยังไงก็อย่าลืมอุดหนุนคุณยายกันด้วยนะ

จากคุณยายเนี่ยนะคะจะให้กำลังใจเราแล้วเราก็ให้กำลังใจคุณยายด้วยเช่นกันนะคะ